สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราวันนี้มาในวันส้วมโลก
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนมาซื้อส้วมใหม่กันนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกลงมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว
ถ้าคุณไม่แก้ปัญหาเรื่องซ่วม อาจจะเกิดปัญหา อุ้ยใช้คำนี้ได้ไหมอะ
ใช้คำว่าอุจจาระแล้วกันนะคะอุจจาระท่วมบ้านได้นะคะ
แหมฝนมาช่วงนี้เยอะจริงๆนะคะจะเห็นว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ก็ลมหนาวตัวเดิมแล้วค่ะขี้เกียจมากไม่ยอมทำงานเลยนะคะ
ถอยร่นลงไปและแถมกำลังอ่อนลงเรื่อยๆทำให้ลมจากพื้นที่อื่นๆ
โดยเฉพาะลมตะวันออกประสานกับลมตะวันตก
พัดพาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยค่ะฝนตกหลายพื้นที่เลย
แต่จะบอกว่าพื้นที่ที่มีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้
ก็คือภาคใต้ตอนบนและมีบางจังหวัดตรงนู้นค่ะ
ภาคอีสานตอนล่างแถวริมแม่น้ำโขงอุบลราชธานี
และมุกดาหารเริ่มมีฝนในช่วงเช้าเช้านะคะและนอกจากนี้ค่ะ
ให้สังเกตว่าฝนก่อตัวในทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ช่วงเที่ยงค่ะฝนจากสองฝั่งยกพลขึ้นบกเลยถล่มภาคใต้นะคะ
และจะตกได้ตั้งแต่จนเที่ยงจนถึงช่วงค่ำแม้ช่วงนี้ภาคใต้ค่ะ
ฝนตกหนักจริงระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และดินโครนถล่มไว้ด้วยนะคะส่วนทะเลอันดามันค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าฝั่งนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคลื่นค่อนข้างสูงเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นกระบี่พังงาและภูเก็ต

เพราะว่าจุดไหนมีฝนสูงได้มากกว่าสามเมตรเลย
เช้าวันนี้อุณหภูมิเป็นยังไงยังหนาวอยู่ไหมโอ้โห
เหนือและภาคอีสานค่ะยอดดอยยอดภูอากาศยังเย็น
ใช้คำว่าเย็นนะคะเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ย
ไม่ได้ลดต่ำเหลือเลขตัวเดียวแล้วค่ะ
อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
แหมเขาบอกว่าช่วงนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวมากเลย
ใครก็บอกว่าไปเที่ยวเถอะทะเลหมอกค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ
อุณหภูมิไม่ได้หนาวสะใจแต่จังหวัดที่ขายดียังคงเป็นที่เดิมค่ะ

ชาวบ้านรวมถึงนักท่องเที่ยวไปกางเต็นต์สิคะ

ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เช้านี้อุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ชมแสงอาทิตย์กันสะใจกันไปเลยนะคะ

ถือว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่อันนี้แปลว่าได้จริงนะ
พาไปเที่ยวดูทะเลหมอกทุกวันเลย

ที่เกาะทะลุจังหวัดประจวบคิริขัน
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม

ขึ้นมาวางไข่บนชายหาดอีกแล้ว
และได้รับรางวัล
แม่ลูกดกแห่งชาติค่ะ

วางไข่ไปแล้วเจ็ดร้อยกว่าฟอง
โอ้โหและนี่ขึ้นมานี่คือครั้งที่สี่นะคะ

เขาถึงได้แชมป์ลูกดกแห่งทะเลประจวบค่ะ